ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์และลงนามในสมุดหลวง
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศาลาสหสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมากนะคะ
บรรยากาศในขณะนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมาล้วนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
จะยึดแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนางสาวรัฐาบอกว่าแม้จะเกิดไม่ทันในช่วงที่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นธุรกันดาร
แต่รับรู้ว่าพระองค์ทรงงานหนัก
ไม่เว้นแม้แต่ตอนประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
เธอจึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทย
และน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เรื่องความพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
ขณะที่นางสาวไพลินบอกว่า
เธอเป็นคนไต้หวันที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุแปดขวบ

ทำไมคนไทยถึงรักพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
จึงพยายามค้นคว้าหาพระราชประวัติ

เธอจึงภูมิใจที่ได้มาอยู่ประเทศไทยค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่จะตอบแทนคนไทยทุกคน

แล้วทำไมเราถึงต้องมีรูปภาพของท่านตามที่ต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วสิ่งหนึ่งที่หว่าเห็น
แล้วก็จำติดตามมาตลอดนะคะ
ก็คือเรื่องของการทำความดี
ท่านสอนไว้ว่าการทำความดีทำยาก

ถ้าทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่ทำดีกว่า

ซึ่ง ท่านสอนพวกเราว่า

เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งไม่ดี

เราก็ต้องปฏิบัติกันต่อไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ในเรื่องของการทันดี
แล้วก็ในเรื่องของการหลักของ

คือหญิงว่าท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์

ปัจจุบันเราอยู่กับวัตถุเยอะมากเลยค่ะ

ประเทศเราเป็นประเทศกสิกร

ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมัน
มันคือสิ่งที่ท่านวางรากฐานไว้

การสร้าง ต้นน้ำต่าง

แล้วก็อยากให้คนที่เกิดมาในยุคในสมัยนี้

ได้พาเด็กชายชนกชนวุฒเสถียร

มาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์

พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยรถประจำทาง

การเดินทางในที่ที่เราไม่เคยไปลำบากแค่ไหน

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลายเท่า
อะไรก็แล้วแต่จะสอนลูกว่า

แต่ถ้าใจเราอยากจะไป
เพราะว่ายึดถือแบบอย่างพระองค์ท่าน

พระองค์ท่านยังไปหาประชาชน

เราร่างกายพอไหว

เพราะว่าร่างกายของเราก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร

ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางลงนามแสดงความอาลัย

พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันทำงานปกติ
ประชาชนจึงเดินทางมาจำนวนไม่มาก
เท่ากับวันหยุดที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วไม่มีที่พักนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครได้จัดอาคารกีฬาเวทหนึ่ง
ในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงให้พักฟรี
ดังนั้นประชาชนที่ไม่มีที่พักสามารถไปพักได้ที่นั่นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ